ยืนยันว่าไม่ได้ล่องหนไปไหนตอนนี้กำลังรวบรวมข้อมูลหลักฐาน
เพราะไม่ได้เป็นไปตามข่าวที่อีกฝ่ายกล่าวอ้างโดยภายในวันสองวันนี้อาจจะได้นัดสื่อออกมานะคะ
ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐก็ได้ติดต่อไปยังคู่กรณีอีกครั้งค่ะ
เจ้าตัวบอกว่าก่อนที่อีกฝ่ายจะแถลงข่าวตัวเขาต้องการพูดคุยกับพี่ลูกตาล
ถึงแนวทางการคืนเงินแบบตัวต่อตัวเพราะตอนนี้ทนายของพี่ลูกตาลเนี่ยก็ไม่สามารถติดต่อได้
ถ้าหากวันที่ฟิตเนสพี่ลูกตาลไม่เกิดอารมณ์ฉุนเฉียวซะก่อน
ก็น่าจะตกลงกันได้เรียบร้อยนะคะ เอาเป็นว่าสรุปว่าตอนนี้ พี่ลูกตาลไม่ได้หนีไปไหน
ยังโอเคอยู่แต่ว่าวันสองวันนี้เดี๋ยวจะนัดสื่อออกมาแถลงข่าวอีกครั้งหนึ่งนะคะคุณผู้ชม
ซึ่งก็มีการแชร์คลิปต่างนานาเนี่ยค่ะคลิปที่มีการทะเลาะวิวาสอะไรอย่างนี้กันเกิดขึ้น
ซึ่งก็มีการปะทะอารมณ์กันอยู่พอสมควร นะคะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอทั้งสองฝ่ายออกมาชี้แจงให้ได้ฟังกันชัดๆอีกครั้งหนึ่งจะดีกว่านะจ๊ะ คารมค่ะ